สรุปว่าหลับหรือก้มหน้าหรือตื่นอยู่

ท่านหลับไหมมือถือวางอยู่เครื่องหนึ่ง
คนก็ตีความต่างนานาไปทำเป็นภาพล้อเลียนท่าน
จนเมื่อวานนี้คุณผู้ชมหลังประชุมคอรมอครับที่ทำเนียบรัฐบาล
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณมาตอบนักข่าวด้วยตอบด้วยปาก

เมื่อวานเสียงออกมามันดูแตกๆมันไม่ไปทิศทางเดียวกันมีผลอะไรไหมครับ
มีภาพนั่งหลับลุงอยากชี้แจงอะไรไหม หลับไหมคะเมื่อวาน ไม่ได้หลับครับ
นะครับขอบคุณมากนะครับสื่อมวลชนครับ
เอ้ยใครจะไปนั่งหลับเล่าท่านบอกเองเลยนะ
ส่วนรองหัวหน้าพักพลังประชารัฐครับอย่างคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์ก็มองว่า
ไอ้ประเด็นรูปภาพของบิ๊กป้อมเป็นการพยายามดิสเครดิตทางการเมือง ค่ะ
ซึ่งเป็นรูปแบบไม่สร้างสรรค์
ส่วนตัวคุณชัยวุฒิมองว่าถ้าพลเอกประวิทย์จะมาทำงานในสภา
แล้วถ้าอยากหลับเนี่ยไปหาที่อื่นหลับก็ได้
ไม่จำเป็นต้องไปหลับในห้องประชุมแบบนั้นครับ
การถ่ายรูปมันก็มีคนก้มหน้าเงยหน้าบิดซ้ายบิดขวาใช่ไหม
มันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่ท่านก้มหน้าลงไปแล้วก็ไปถ่ายภาพ
แล้วก็ดูเหมือนเหมือนให้ภาพมันเป็นอย่างนั้นนะ

ผมว่าควรให้เกียรติกันถ้าแกอยากหลับแกก็เดินไปหาที่พักได้
มีห้องนะอันนี้อยู่ในห้องประชุม

ป้อมไม่เคยไม่พอใจหรอกครับเป็นคนใจใจดีใจเย็น
ทีมงานรองโฆษกรองนายกครับ
ยืนยันว่ารูปดังกล่าวเนี่ย

ท่านเงยหน้า อ่านี่ อ่า
ก็แสดงว่าไม่ได้หลับครับ
ดวงตาท่านก็ยังยังเปิดอยู่นะ
จริงๆเรื่องนี้เคยฟังคุณจิรายุห่วงทรัพย์เคยพูดไว้
แล้วถ้ามันเป็นภาพนิ่งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้บ่งบอกความจริงว่า
เป็นอย่างไรแล้วก็อาจจะไม่ไม่สร้างสรรค์เท่าไหร่นักนะครับ